ใกล้วันเลือกตั้งเข้ามาแล้วนะครับผู้สมัครต่างจะทำยังไงนะ
ให้เขาจำเราได้ ให้เขาจำเบอร์เราได้ เออ ครับ ค่ะ
มันต้องสร้างการรับรู้ เดี๋ยวเดี๋ยวผิดภาพป่ะ
ทำไมเนี่ย อันนี้หาปลาเหรอหรืออะไร อะไรเนี่ย
พี่อ่านผิดหรือเขาแบบยังไง ไม่รู้อะเดี๋ยวพี่อ่านไปก่อนอ๋อนี่
นะครับลงเรือออกไปแนะนำตัวกับชาวบ้าน
กำลังหาปลากันอยู่กลางหนองน้ำกันเลยทีเดียวเท่านั้นยังไม่พอยังปีนขึ้นนั่งร้าน
นะครับไปนั่งร้านก่อสร้างคุณผู้ชมนี่ฮะนี่ฮะ โอ้โห
พี่มันจะรับน้ำหนักไหวหรือเปล่า
ขึ้นไปแจกเขาเรียกบัตรย้ำเบอร์
เฮ้ยขึ้นไปอย่าง นี้เลยเหรออ่า บัตรย้ำเบอร์นะครับขึ้นไปหาถึงขนาดนี้เลย
เจ้าตัวบอกว่าชาวบ้านก็มีหลากหลายอาชีพกันที่ให้ชาวบ้าน
นะครับมาหาเพื่อรอฟังนโยบายมันเป็นเรื่องลำบาก
เราก็ต้องไปหาชาวบ้านแบบนี้แหละครับ
ลงใต้ไปที่นครศรีธรรมราชไปดูพักนี้หน่อย
ดอมน้ำแข็งเคยได้ยินชื่อไหมพักรวมใจสร้างโบสถ์ครับ

นี่เป็นป้ายนะครับเชิญเคียงคู่อยู่กับป้ายหาเสียง
ของบรรดาสอสอจากพักการเมืองต่างนะครับพักรวมใจสร้างโบสถ์นั้น
ไม่ได้มาชวนเลือกตั้ง แต่ชวนท่านทำบุญกับวัดเขาพระทองวัดดัง ที่ชะอวด ครับ อ๋อ
นครศรีธรรมราช อ่าสร้างโบสถ์สร้างโบสถ์เลย สร้างโบสถ์หลังใหม่ นะครับ เอามาล้อกับ ค่ะ
คือจะสามารถไปร่วมทำบุญได้ สามถึงสิบสี่ มิถุนายน หรือจะโอนก็ได้นะ เดี๋ยวนี้สบาย
โอนเข้าบัญชีนะครับท่านเจ้าวาดก็ได้อ๋อเหรอให้บัญชีเจ้าวาดเหรอนะครับ
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่เรียกบัญชีเจ้าวาดดูดีดูดี
ธนาคารกรุงไทยนั้นเขาชื่อบัญชีกองทุนอะไรอยู่
นี่กองทุนเสบียงบุญอะไรเนี่ย
ค่ะ แต่แหมพอมาตั้งกับป้ายหาเสียงแล้วมันกลืนกันเลยนะ เออ ครับ